ยังไม่หมดเมนูอาหารอร่อยเด็ดนะคะ
เมนูที่หลายคนเนี่ยบ่นว่าโอ๊ยไม่อยากทานเลยอ้วน

นั่นก็คือเมนูขาหมูนั่นเอง
วันนี้เดี๋ยวพาไปทานขาหมูอร่อยกันอีกแล้วกันนะ

นี่คือร้านขาหมูขั้นเทพค่ะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ร้านนี้เขาบอกว่าขายดีมากจริง
เมนูข้าวขาหมูจากร้านข้าวขาหมูขั้นเทพ
อยู่ที่ตลาดตองแปดค่ะเทศบาลนครขอนแก่น
เนื้อหมูนัวนุ่มนิ่มสีสันหน้าตาน่ารับประทาน
พร้อมกับกลิ่นหอมโชยออกมาแบบนี้นะคะ
เป็นร้านของนายทันธรรมรงธนกิจทวีพัฒน์ค่ะ
หนุ่มขอนแก่นที่เปิดร้านข้าวขาหมู
โดยใช้สูตรของคุณแม่มาดัดแปลง
โดยมีความเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่ขาหมูตุ๋น
แล้วก็เคี่ยวจากเครื่องเทศที่แน่นมาก
จนได้รสชาติที่นุ่มละมุนกลมกล่อมเข้าเนื้อ
มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ
ซึ่งเขาจะใช้ขาหมูมากกว่าหกสิบขาต่อวัน
ขายดีมากค่ะที่สำคัญยังมีเมนูเด็ดอื่น
ดัดแปลงมาจากขาหมูมากมาย
ไปฟังเจ้าของร้านดีกว่าอร่อยขนาดนี้ค่ะ

ตั้งแต่สี่เดือนแรกหกเดือนปีหนึ่งสองปี
จนปัจจุบันนี้ก็คิดว่าอยู่ในกลุ่มลูกค้าที่ว่าค่อนข้างรู้จัก
เพราะว่า ขาประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่ว่า ขาประจำสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์

สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วของเราเนี่ยดีตรงไหนที่เขาถึงแบบมาสนใจมาซื้ออะไร
ความแปลกความแปลกของ ของ ตัว ออเดอร์ตัวรายการอาหาร
แต่อย่างขาหมูผมจะจะไม่มีแค่ขาหมู
จะเป็นขาหมูผัดกะเพราขาหมูผัดชา ขาหมูผัดคะน้าขาหมูลาบขาหมู
ต้มยำขาหมูครับผมคือเอาเอาขาหมูมามาประยุกต์ครับ
มันก็เลยเป็นจุดเด่นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็พออร่อยขึ้นปั๊บ
มันก็เลยทำให้ติดปากลูกค้า
โอ้โหขาหมูผัดชา ไม่เคย อันนี้เคยเคยทาน ว้าวต้มยำขาหมู ลาบขาหมู
อันนี้ไม่เคยลาบขาหมูก็ต้องลองไปทานกันดูได้นะคุณผู้ชม
เมนูเยอะแล้วก็อร่อยแบบนี้นะคะ
รายได้แน่นอนแหละคนขายบอกเลยว่าขายดิบขายดีมาก

แรกขายอยู่ได้วันละ สี่พัน ถึง หกพัน บาท
ปัจจุบันขายมาสองปีแล้วนะคะรายได้อยู่ที่วันละนะสองหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นบาทก็ตกเดือนนึงเนี่ยหลักแสนนะคุณ
เยอะนะขายดิบขายดีมากจริงเพราะว่าวันหนึ่งเขาใช้หกสิบขาเนี่ย
เยอะมากอร่อยเด็ดนัวถึงเครื่องนุ่มแบบนี้นะคะ
ละลายในปากเลยนะคะไปกินกันได้ที่ร้านขาหมูขั้นเทพ
ตลาดตองแปดถนนรื่นรมในเมืองขอนแก่นนะคะ
ติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ลองโทรไปสอบถามนะถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกก็โทรไปถามนี่แหละว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
จะสั่งอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะบางทีเนี่ยเห็นแบบนี้นะ
คนซื้อกันหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของอร่อยยังมีเพียบคุณผู้ชมเองก็ส่งไลน์มาบอกเราเยอะเลย

มีท่านหนึ่งบอกว่ากินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย
ดีค่ะขวางหน้าเลยเหรอฮะ ถ้าถูกไงก็กินอะไรก็ได้ใช่ไหม
อย่าไปขวางทางพี่แกนะครับจะโดนกินแน่ๆเลย